เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของการที่ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศนั้น
ร่วมกันน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ
หลายพื้นที่นั้นจัดกิจกรรมร่วมกันน้อมส่งเสด็จนะครับ
ธรรมะของพระยานสังวรนั้นเป็นอากาลิโก
นะครับคุณผู้ชมก็คือสามารถที่จะใช้ได้ในทุกที่ทุกเวลา แล้วก็เป็นอมตะธรรมนั่นเองนะครับ
วันนี้ครับเราเริ่มต้นไปดูบรรยากาศของพิธีการน้อมส่งเสด็จจากหลากหลายพื้นที่นะครับ
อย่างเช่นที่วัดสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ครับก็มีการจัดพิธีน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เช่นเดียวกันกับพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ได้มีการจัดพิธีการวางดอกไม้จันทร์นะครับตามโบราณราชประเพณีครับ
นายธานีธัญโพธผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนนำดอกไม้จันทร์เข้าเผา
หลังติดตามการถ่ายทอดสดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
โดยได้เตรียมไฟบริสุทธิ์ไว้จุดเผาดอกไม้จันทร์
ซึ่งจัดสร้างตามสมณศักดิ์แบบราชประเพณีโบราณ
เพื่อน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ก่อนหน้านี้ครับก็มีการจัดแสดงมหรสบสมโพธิงานออกพระเมน
ณเวทีกลางอีกด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวครับชาวพยาวนั้นประกอบพิธีเผาดอกไม้จันทร์
ที่วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง
โดยมีพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพยาว
ผู้ว่าราชการจังหวัดและประชาชน
ประกอบพิธีเพื่อเป็นการน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระสังฆราชนะครับ

ได้มีการจัดพิธีนำดอกไม้จันทร์เข้าเผา

หอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราช
วัดเทวสังคารามหรือว่าวัดเหนือนะครับ
โดยได้ปลูกข้าวพันหอมการประดับรอบเมนแทนดอกไม้ด้วยครับ
เช่นเดียวกันกับที่สมุทรสงครามนะครับ

อำเภอเมืองสมุทรสงคราม นางสาวจิตรา พรหมชุติมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการพ่อค้าประชาชน
ร่วมพิธีเผาดอกไม้จันทร์เพื่อน้อมส่งเสด็จ
สมเด็จพระสังฆราชเป็นครั้งสุดท้าย

ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีถวายดอกไม้จันทร์
พลเรือโทวิพากษ์น้อยจินดาผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน
ร่วมประกอบพิธีเผาดอกไม้จันทร์หน้าพระรูป
แสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระสังฆราช
ซึ่งเริ่มพิธีไปพร้อมกับส่วนกลาง
ที่มีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศครับ